ข่าวนี้ต้องบอกว่าคุณพ่อถึงกับออกอาการเดี้ยงกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เขามีลูกชายวัยกำลังสนวัยกำลังน่ารักเลยนะคะแต่
พี่กัปตันบอกว่าตอนนี้หลังผมเดี้ยงครับ

ใช่แล้วค่ะที่สำคัญคุณภรรยาคุณเอกถึงกับขอให้สามีพักงานกำกับ
รับแต่งานแสดงก็พอเผื่อจะได้มีเวลามาช่วยเลี้ยงดูลูกบ้างนะคะ
เผื่อมีเวลามาช่วยกันจับลูกเพราะลูกสนอยู่
ส่วนแพลนปั๊มเบบีคนที่สองให้กับน้องดินจะมีเมื่อไหร่
ไปฟังนักแสดงหนุ่มวัย สี่สิบสอง กรัตเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอามาก เขาก็หลองเขาอะนะคะ ครับ เขาเขาเขาก็เป็นสไตล์เขาเนาะ ต้องสาวๆสวยๆถึงจะทักทายแหละครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขา เขาจะมีอาการเขินนะผู้หญิงที่เขาที่เขาชอบหรืออะไรอย่างนี้ที่เขาเห็นเขา
ก็จะมีอาการอาการของเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็กำลังอยู่ในวัยคุณพ่อ enjoy เลยเห็นพัฒนาการ กำลังวิ่งกำลังวิ่งสนุกเลยครับตอนนี้กำลังกำลังปวดหลังเลยแหละ
จริง นี่ จะวิ่งไล่จับ
รักษาอยู่อย่างต่อเนื่องนะหลังเนี่ยเพราะว่า

ผมเนี่ยหลังไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเคยประสบบัติเหตุตอนตอนเป็นวัยรุ่
แล้วก็ตอนนี้ทั้งอุ้มเขาก้มคือว่าเราเลี้ยงกันเองนะครับ

แต่ว่าน้องคนที่สองก็ไม่ได้ละทิ้งใช่ไหมคะ?
ยังครับแต่ว่าก็คือแค่คุยกันไว้กับน้องเอ๊ครับว่า
เราอยากให้ลูกมีเพื่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการผลิตอะไรอย่างนี้นะ
ก็เดี๋ยวรอให้น้องดินโตอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อก็งานชุกเหลือเกิน
ทั้งงานผู้กำกับทั้งงานละครนะคะแถมยังต้องมาไล่จับน้องดินอีกวัยกำลังสนเลย
เป็นห่วงสุขภาพคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ